ตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะกรณีเหตุอุกอาจที่ยิงกลางเมืองพัทธลุง
ยิงถล่มสี่สิบนัดแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ย
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพคือจริงจริงเหตุการณ์แรกอะ
เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองกว่าที่หน้าธกส.
แล้วหลังจากนั้นช่วงเช้าก็มาพบศพอีกสองคน
บริเวณถนนสายเอเชียห่างจากจุดแรกประมาณเกือบสิบเมตร
ทีนี้มันมีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมีหลักฐานเลยนะจากภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับ เขาติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะเหตุการณ์นี้กลุ่มคนร้ายเนี่ย
ใช้อาวุธปืนพกสั้นเก้ามมปืนอูซี่ยิงถล่มกลางเมืองพัทธลุง
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพ เหตุการณ์นี้ค่ะ
ทางด้านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเนี่ย
บอกว่าตำรวจเองก็รวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับแล้ว
ตั้งแต่เย็นของเมื่อวานนี้ก็มีนายวีรยุทธ์หอยทรัพย์
นายภูวเนธหนูมากแล้วก็นายสอนชัยทัพครุฑ
ทั้งหมดเนี่ยสามคนที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องหา
เป็นชาวพัทธลุงแล้วก็แจ้งสี่ข้อหาค่ะ
สี่ข้อหาที่ว่านี้หนึ่งก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
สองคือร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สามก็คือร่วมกันพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และสี่ ร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายหรือว่าทำลายศพเพื่อปิดบังการเกิดเหตุแห่งการตาย

ทีนี้เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพัทลุงเนี่ย
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคเก้าไปปิดล้อมค่ะ
ไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายอยู่ที่พื้นที่ตำบลท่าแคตำบลเขาเจียกที่อำเภอเมืองพัทลุงนั่นแหละ
ไปสี่จุดเลยนะคุณผู้ชมแต่สี่จุดที่ไปปิดล้อมเนี่ย
ปรากฏว่าคว้าน้ำเหลวค่ะไม่เจอตัวเป้าหมายทั้งสามคน
แล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยติดต่อขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้ว
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดแต่ทีนี้เราต้องย้อนไปดูเหตุการณ์
เพราะว่าตอนแรกที่มีข่าวมาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพในมุมหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ที่เห็นพฤติการของคนร้ายเนี่ยชัดเจนเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
จะเห็นชัดเลยอันนี้คือหน้าธกส สาขาท่ามิหรำที่พัทลุงนะคะ
เวลาประมาณตีสองสิบสองนาที แล้วเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชม
นายรัตนพงศ์จันปนหรือว่าพงศ์อายุสามสิบแปดปีเนี่ยคือเขาจอดรถก่อน
จอดรถ ลงรถในมือเนี่ยถือโทรศัพท์อยู่เหมือนกับยังคุยกับปลายสายอะ
อายุสามสิบปีนั่งเล่นมือถืออยู่ที่ที่นั่งข้างคนขับ
หรือว่าบอลอายุยี่สิบสี่ปีกับนายพาสกรดำสนิท
หรือว่าในสันอายุยี่สิบเอ็ดปีนั่งอยู่เบาะหลัง
หลังจากนั้นค่ะสองนาทีเท่านั้นคุณผู้ชม
คนร้ายเนี่ยเขาขับกระบะมาจอด
อะมาละที่ด้านหลังลูกศรแดงๆนั่นน่ะนะคะ
ห่างประมาณสักร้อยเมตร
แล้วคนขับกระบะเนี่ยลงจากรถ เดินมาหาในพงศ์ที่ขับรถเก๋ง
ในพงศ์เนี่ยลงมาแล้วค่ะในพงศ์เปิดประตูจากคนขับนะ
แล้วก็ลงมายืนรออยู่ที่ท้ายรถยนต์คันนี้ที่จอดอยู่
แล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ คนร้ายก็เดินเข้ามา
ในพงศ์ก็ยืนรออยู่แล้วพอคนร้ายมาถึงปั๊บเนี่ย
เอาปืนขนาดเก้ามมที่พกไว้ที่เอวเนี่ยค่ะยิงใส่ในพงเลยนะ
แล้วยิงหลายนัด จังหวะนี้ค่ะนายพงศ์ก็พยายามวิ่งหนีแล้วล้มลง
ในพงศ์เสียชีวิตตรงนั้นนะคะแล้วคนร้ายที่รออยู่อีกสองคนเนี่ย
ก็เข้ามาสมทบ อันนี้ในพงศ์เสียชีวิตแล้วนะ
ในรถเนี่ยยังมีอยู่สามคนแม็กบอลซันนั่งอยู่ในรถปั๊บ
ได้ยินเสียงปืนแล้วก็หมอบลงหลังจากนั้นในแม็กซ์นั่งอยู่ข้างหน้าข้างคนขับ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเปิดประตูวิ่งออกมาจากรถ
ทีนี้กลุ่มคนร้ายเนี่ยเห็นว่ามีคนนึงรอดไปแล้ว
แล้วรู้ว่ามีคนนั่งอยู่ในรถด้วยสองคนร้ายก็เลยเอาอาวุธปืนสงครามอูซี่
คนละกระบอกเนี่ยค่ะเนี่ยมาแล้วแล้วหลังจากนั้นนะ
มาถึงที่รถสีดำนี้แล้วดูสิคุณผู้ชมภาพนี้
อาจมากคือเจาะยิงไปเลยนะ คนร้ายคนแรกที่ยิงในพงศ์เนี่ย
อะพอหลังจากนั้นเขายิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาก็ขับรถกระบะจอดลงมาดูคนที่อยู่ในรถก่อน
หลังจากนั้นก็ขับออกไปจากจุดตรงนี้ ส่วนคนร้ายสองคนที่ใช้ปืนอูซี่เนี่ย
เดินย้อนกลับไป เห็นว่าข้างหลังที่เบาะหลังอะ
มันยังมีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็กลัวไงว่าคนที่อยู่ในรถยังไม่ตาย
น่าจะไป ชี้เบาะแสได้แล้วก็นำมาสู่การจับกลุ่ม
คนร้ายก็เลยกลับมากระหน่ำยิงซ้ำอีกรอบนึง ทีเนี้ยพอคนร้ายยิงเนี่ยนะคะ
คนร้ายเขาก็ขับรถคันนี้ออกจากจุดที่เกิดเหตุ
จอดทิ้งไว้อยู่ที่ริมถนนสายเอเชียบริเวณหัวสะพานคลองลำเบ็ด
ที่ตำบลท่าแคร์อยู่ห่างจากจุดธกสท่ามิหลำเนี่ย
ประมาณเก้ากิโลเมตรครึ่งจอดรถแล้วก็ทิ้งไว้
ดังนั้นมันก็เลยเป็นสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนตีสองกว่า
ศพในพงศ์อยู่ที่หน้าทกศท่ามิหลำแล้วพอมาตอนเช้า
เจอรถคันนี้ซึ่งสรุปแล้วเป็นรถที่คนร้ายขับมา
จอดทิ้งไว้แล้วคนที่อยู่ในรถด้านหลังทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ก็คือในบอลกับนายสันเสียชีวิตถูกยิง
ตอนนี้ก็ต้องเร่งตามตัวในแม็กซ์ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
ว่าเขานั่งหน้ามาคู่กับในพงศ์แล้วเขาวิ่งหลบหนีไป
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาประสาน ไปที่ครอบครัวไปที่ญาติ
ไปที่เพื่อนของนายแม็กซ์ทุกคนเนี่ยนะให้ข้อมูลเหมือนกันหมดเลยว่า
ไม่รู้ว่าในแม็กซ์ไปไหนในแม็กซ์เนี่ยค่ะน่าจะเป็นเบาะแสสำคัญ
ที่จะให้ข้อมูลได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถึงมีการก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยยังตามหาตัวในแม็กซ์ไม่เจอนะคะ
ถ้าตามเจอแล้วน่าจะมีความคืบหน้าทางคดีนี้เพิ่มเติมขึ้นค่ะ